ก็สืบเนื่องมาจากการปลดล็อกนะหรือบางทีเขาอาจจะกินของเขากันอยู่แล้วก็ได้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาห้ามขายแต่ไม่ได้ห้ามกินตอนนี้ปลดล็อกคือกิจกรรมหลายอย่าง
กิจการหลายอย่างก็ผ่อนปลนให้สุราเบียร์ต่างๆเครื่องดื่มของมึนเมาไปซื้อได้
แต่เอามากินที่บ้าน ค่ะแต่เขาก็บอกแล้วว่าอย่าไปล้อมวงอยู่ใกล้กัน
ชวนกันมากินเหล้าไง คือนอกจากการแพร่ระบาดแล้วอะ
จากแค่ผ่อนคลายกลายเป็นฉลองเนี่ยเดี๋ยวยุ่งนะเหมือนกับที่เกิดขึ้นที่มหาสรคามครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะมีผู้ชายนะฮะเขาชวนกันนั่งดวดเหล้าดวนเหล้ากันอยู่สองคน
นี่แค่สองคนนะ แทงกันตายฟันกันตายอีกคนนึงก็กลัวความผิด ขนาดแค่นี้นะ
ก่อนที่ตำรวจจะมารวบตัวซดน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไป
หวังจะฆ่าตัวตายค่ะแต่กว่าจะอาการออกอะ
คือเขาคุมตัวไปแจ้งข้อหาเอาเข้าห้องคุมขังของสถานีตำรวจไปแล้ว
ตอนแรกนึกว่ายังเมาอยู่แล้วอ้วกออกมาอะไรแบบนี้
สุดท้ายเสียชีวิต สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะกลายเป็นสองศพนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ตำรวจสพวาปีปฐุมนะฮะ
ที่จังหวัดมหาสรคามไปตรวจสอบ
เหตุคนถูกฟันเสียชีวิตตามที่ได้รับแจ้งนะฮะในพื้นที่บ้านกอกตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ในบ้านหลังเกิดเหตุพบศพนายเสนีนามสกุลมัธิปิไขอายุสี่สิบสี่ปี
คนนี้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุเลย แล้วลักษณะการตายเนี่ยคือนั่งขัดสมาธินะฮะยังนั่งอยู่นะครับ
แล้วหน้าเนี่ยคว่ำลงไปอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ มีรอยถูกของมีคมฟันเข้าไปที่ไทยทอยเป็นแผลลึกอยู่สองสามแห่ง
นี่ฮะเสียชีวิตสภาพแบบนี้ในที่เกิดเหตุมีมีดพระยาวประมาณห้าสิบเก้าเซนติเมตรตกอยู่หนึ่งเล่ม
เล่มนี้ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะชื่อว่านายอภิชาติสุทธิอายุสามสิบแปดปี
ตอนที่ควบคุมตัวได้เมื่อคืนนี้ก็เมาอะฮะ เนี่ยครับยังเมาหนักเลยพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ ค่ะ
ถูกจับได้หลังเกิดเหตุนี่ฮะตำรวจก็ล็อกตัวไว้ได้
จากการสอบสวนในเบื้องต้นนะเขาก็ยังพอให้การพอจะฟังอะไรได้บ้างเนี่ยนะ
นายอภิชาติเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับก็ชวนกันมาดื่มเหล้าสองคนกับนายเสนีนะฮะ
ก็กินกันที่บ้านพักของนายอภิชาติหลังจากนั้นก็เมาเมาแล้วโต้เถียงกันนะ
พูดจาไม่เข้าหูกัน ผู้ก่อเหตุเองเนี่ยมีประวัติเคยเสพยาเสพติดมาก่อนนะครับ
ทีนี้พอทะเลาะกันในวงเล่า นายอภิชาตินะครับ ลงจากแคร่ไม้ไผ่ไปคว้ามีดพระที่อยู่ที่พื้น
ใกล้แคร่ไม้ไผ่ที่นั่งกินเหล้ากันนั่นแหละแล้วก็ฟันนายเสนีเข้าไปเข้าที่ไทยทอยหนึ่งครั้ง
จนล้มหน้าคว่ำอยู่ที่แคร่ แล้วก็เสียชีวิตอยู่อย่างนี้ หลังจากก่อเหตุแล้วนายอภิชาติ ค่ะ
ก็เดินวนไปวนมาอยู่ที่หน้าบ้านหลายรอบนะครับแล้วก็เข้าไปดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำในบ้าน
คงจะกลัวความผิด คงตั้งใจจะฆ่าตัวตายหรือยังไรก็ไม่ทราบ
เอาเป็นว่าหลังจากนั้นตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้วก็มาถึงก็คุมตัวนายอภิชาติไปที่โรงพัก
โดยที่ไม่รู้ว่าก่อนที่จะคุมตัวมาที่โรงพักเนี่ยนายอภิชาติ ดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปแล้ว ค่ะ
สอบปากคำเสร็จแจ้งข้อหาเสร็จเอาตัวเข้าห้องคุมขังของสถานีตำรวจ
นายอภิชาติก็แบบอาจงอาเจียนตลอดเวลา ตำรวจที่เขา อยู่เวรตรงนั้นเขาก็คิดว่าเออสงสัยเมา
เมาหนักมาเลยอะฟันเพื่อนตายมาแล้วนะครับก็คุมตัวไว้ในห้องขัง
สุดท้ายแล้วนายอภิชาติถึงขั้นชักหมดสติแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
พอส่งโรงพยาบาลแพทย์ทำการชนะสูตรอะไรถึงจะรู้ว่าอ้าว
ในกระเพาะเนี่ยในร่างกายมีน้ำยาล้างห้องน้ำแอบซดแอบดื่มเข้าไป
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุในพื้นที่บ้านดอนกอกตะบนหัวเรืออำเภอ
ก็ไปคุยกับญาติทั้งสองฝ่ายแล้วฮะทั้งก็ผู้ตายทั้งสองศพแล้วล่ะ นะ ค่ะ
ศพผู้ก่อเหตุกับญาติของฝั่งของผู้ต้องหา
ญาติไปรับศพมาจากโรงพยาบาลขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าส่งไปชนะสูตรที่นั่น
รับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน ไปดูทางฝั่งของแม่ของนายอภิชาติ
ฝ่ายของคนก่อเหตุก่อน แม่ชื่อนางจันแดงอายุหกสิบห้าปีนะครับแม่บอก
ว่ามีลูกสองคนนะนายอภิชาติผู้ตายเนี่ย
เป็นลูกชายคนโตปกติแล้วมีอาชีพคือทำสวนกับรับจ้างทั่วไป
ส่วนตัวของนายเสนีที่ลูกชายของเธอฟันจนเสียชีวิตเนี่ย
ความจริงเป็นญาติสนิทกันแล้วนายเสนีกับนายอภิชาติทั้งคู่เขาก็สนิทกัน
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะที่สำคัญทั้งสองคน
ไม่เคยมีปากเสียงไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนเลย อันนี้แม่นายอภิชาติบอก
เมื่อวานนี้ลูกชายกับนายเสนีนั่งดื่มเหล้ากันที่บ้านของแม่นี่แหละนะ
แล้วแม่บอกว่าก็เห็นลูกชายเนี่ยคืออภิชาติเนี่ย
ดื่มเหล้าไปด้วยแล้วก็เสพยาเสพติดไปด้วยนะฮะ
แม่ก็เลยเอ้า ใช่งั้นแม่ออกไปอยู่ที่บ้านพี่สาวดีกว่า
คงอยู่ใกล้ใกล้กันนะครับเพราะว่าแม่บอกว่ารู้ดีว่า
ถ้าลูกชายเสพยาเสพติดเข้าไปเนี่ย รับรองเดี๋ยวอารวาสแน่ นะฮะ
แล้วนี่ทั้งเหล้าทั้งยาเมื่อคืนนี้ สักพักนึงแม่บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกับ
มีการทำร้ายร่างกายกัน แม่ก็รีบมาดูนะฮะ
หลังจากที่ไปอยู่ที่บ้านพี่สาวนะครับพอมาถึงหน้าบ้าน
เห็นลูกชายถือมีดนะแล้วก็บอกว่าผมฆ่ามันตายแล้ว
ตอนนั้นแม่บอกแม่ไม่กล้าเข้าไปดูในบ้านเลยนะฮะ
แถวตรงจุดที่เป็นแคร่ที่เขานั่งกินเหล้ากัน
แล้วก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ลูกชายด้วยกลัวจะถูกทำร้ายนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาลูกชายเสพยาเนี่ย
อารวาสทำร้ายร่างกายแม่แล้วก็ สามีอยู่เป็นประจำนะฮะ
แม่ของนายอภิชาติบอกว่าถ้าวันไหนลูกชายไม่ได้เสพยาบ้าเนี่ยนะ
ก็จะเป็นคนที่แบบนิ่งขยันทำงาน
แต่พอเสพยาเสพติดเข้าไปนี่โอ้โหเปลี่ยนเป็นคนละคนนะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็พยายามบอกให้ลูกชายเนี่ย
เลิกยาบ้านะบอกไปหลายครั้งแต่ลูกก็ไม่เลิก

กินจานล้างห้องน้ำนี่มันสิขึ้นไปเทิงเฮียน
ขึ้นไปทางเฮียน ไปทางเฮียนแล้วขึ้นไปทางเฮียนแล้วมันสิ
ไปห้องน้ำมันก็จีแนม
แล้วล่ะบ่เมาดอกบ่เมามันกินหลายกับบ่เมา แต่ถ้ากินเหล้าแล้วก็
เออคันกินเหล่ากับสูบยานั่นเออ

ทำร้ายพ่อเคยเคยอยู่

มันเป็น
ศพของนายเสนีมัธิปิไข่ผู้เสียชีวิตที่ถูกฟันคอนะคะ
ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่กิมลังวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
บอกว่าแม่มีลูกทั้งหมดสี่คน

ทีลูกชายทำงานอยู่กรุงเทพ
แต่พอลูกชายป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ก็กลับมารักษาตัวแล้วก็มาช่วยทำงานที่บ้านนะคะ
ลูกชายไปไหนมาไหนกับผู้ก่อเหตุตลอดค่ะ

แล้วก็ชอบไปนั่งกินเหล้าด้วยกันที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ
แม่เคยเตือนลูกชายหลายครั้งแล้ว
ว่าให้ระวังนะผู้ก่อเหตุคนนี้
อารวาสเวลาเมาเมาเหล้าเมายาทีไรอารวาสทุกที
แต่ลูกชายตอบแม่กลับไปว่า
ผมไม่กลัวเพราะเขาเป็นญาติเรา
ผมก็ไม่เคยทำร้ายเขาก่อนนี่ค่ะครับ

แม่ก็แบ่งวัวที่บ้านให้ลูกทุกคนเท่ากัน
แล้วก็บอกผู้ตายว่าเอาวัวไปส่งให้น้องที่จังหวัดสุรินทร์นะ แต่ว่ารถเต็ม ผู้ตาย
นั่งไปด้วยไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไป
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าผู้ตายไปกับแม่
มันก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ช่วงเกิดเหตุหลายคนพยายามจะเข้าไปช่วย
แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะผู้ก่อเหตุถือมีดด้วยค่ะ
แล้วทุกคนในหมู่บ้านค่อนข้างจะรู้ดีว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะ
ถ้าเมาเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเมาเหล้าเมายา
อารวาสทุกครั้งค่ะ
เพราะว่ารอก็นี่แต่มันน่ะ มันรอคนละแบบมันเคยพอเคยเห็น

มาส่งมันก็สิบ่ตายหรอกเนาะมาส่งงัวเลยว่าจั่งสิเว้ากับลูกเนาะบัดที่นี่ลูกชายเลยว่าโอ้ยจะมายากนำมาส่งงัวนี่ล่ะ
พอมันตายอะคันยุหันลูกชายไงเนี่ยเก่งอยู่มันไม่ยานดอกซ้ำบักอันนั้นสิฟันนี่มันเลียนไปเอาข้าวเดียว ลูกชายคนใหญ่น่ะอันอารวาสตะใดมาอันแต่
มันเหมือนว่ามันบ่ตีบักน้องมันนี่บักอารวาสนี่สิบ่ตีมัน มันบ่หูจัก มันบ่เคยตีมันจักเที่ยยัง
นี่ฮะ ลำพังแค่ นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
จนเมามาเนี่ยทะเลาะกันมาก็โอ้โหหลายคดีนะ

มีทั้งเหล้าทั้งยาเสพติดนะครับฟันกันตายนะฮะศพหนึ่ง
คนก่อเหตุก็ไปตายที่สถานีตำรวจนะฮะ
แต่ว่าเขาดื่มยาน้ำยาล้างห้องน้ำไปตำรวจเขาไม่รู้
ภูมิกับการสพวาปีปฐุมบอกว่า
หลังจากที่ได้รับแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็คุม
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่สพวาปีปฐุม
ผู้ก่อเหตุสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่านายเสนี
จนเสียชีวิตจริงสาเหตุมาจากมีปากเสียงกันระหว่างดื่มสุรา
ระหว่างสอบปากคำผู้ก่อเหตุก็อาเจียนอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ
เป็นการเมาสุราก็เลยแบบอาเจียนออกมา
สอบปากคำเสร็จนะครับ
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

เขาไม่ได้บอกข้อมูลอะไรกับเจ้าหน้าที่เลยว่า
เขาไปดื่มยาล้างห้องน้ำมานะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวเข้าห้องคุมขังนะครับ

ตามขั้นตอนฝากขงฝากขังที่ศาลอะไรก็ว่ากันไป
สุดท้ายผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงฮะ นายอภิชาติ หมดสติ
อยู่ในห้องแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับชักอะไรอย่างนี้
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาดูนะครับแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวาปีปฐุม
แล้วก็เสียชีวิตซึ่งแพทย์ได้ชนะสูตรแล้ว
แล้วก็แจ้งให้ทราบว่านายอภิชาติเนี่ยมีน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่ในร่างกาย
แสดงว่าช่วงที่ฟันเขาแล้วเขาตายแล้วแล้วช่วงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงบ้านเนี่ย
คงอาจจะกลัวความผิดทำอะไรไม่ถูกก็เลยเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไป แต่ว่าฤทธิ์มันยังไม่ออกไง
มาออกตอนหลังหลังจากที่เจ้าหน้าที่คุมตรงคุมตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยเนี่ยดื่มเหล้าด้วยกันเป็นญาติกันแท้สนิทกันกลายเป็นเสียชีวิตสองศพเลยนะคะ